เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของคนที่เมาแล้วขับรถ นะเอาที่ลาดกระบังช่วงซอยสี่สิบแปดก่อนนะครับ ค่ะ
ประตูด้วย อ่าโอ้โหถอยหน้าถอยหลังชนรถชาวบ้านชนร้านอะไรของชาวบ้านแบบเยอะแยะไปหมด
ยับเยินนะคะเนี่ยแล้วคือรถตัวเองก็ยับเยินแล้วนะคะเนี่ยล้อหลุดออกมาแบบนี้ค่ะ
คือชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาทำอะไรไม่ได้นอกจากถ่ายคลิป
จะวิ่งเข้าไปก็เดี๋ยวจะโดนชนเอา อ่าเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
ดูดิดูดิ ดูดิเอาชนคนอื่นแล้วเนี่ย เลย
แยกสุวรรณภูมิมาเลี้ยวซ้ายซอยเซเว่นอะ
เอาดูดิโหชนคนอื่นหมดเลย
ไม่รู้ ก็บอกว่าเลยแยกสุวรรณภูมิมา
ไปแล้ว นู่นไปนู่นแล้วลงป่า

ที่เห็นควันเห็นไฟไปนู่นแล้วนู่นน่ะ

เป็นคลิปจาก กล้องที่ถ่ายเอาไว้นะ
นาทีที่รถคันนี้พุ่งชนร้านของเขานะครับ
เป็นร้านเปิดขายวัสดุอุปกรณ์นะครับ

นี่เห็นไหมเดี๋ยวรอดูนะ

เห็นไหมนี่อีกคลิปหนึ่งอะ

ชนรถเขาด้วยหน้าร้านนี่ลงมาเลย

เท่ากับว่ารถชาวบ้านที่ถูกถอยหน้าถอยหลังชนเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็ร้านค้าของชาวบ้าน
กับรถอีกคันหนึ่งโดนเข้าไปนะครับ

โชคดีที่ตรงนี้ไม่มีใครเป็นอะไร
แล้วก็ตรงที่ถอยหน้าถอยหลังไปชนรถชาวบ้านเขาด้วยนะครับ

ตรงจุดของกล้องวงจรปิดนะครับเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้าง

บาดเจ็บก็คือศีรษะแตกแล้วก็เมานะฮะ
จุดเริ่มต้นก่อนจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
เกิดขึ้นบริเวณถนนลาดกระบังช่วงซอยสี่สิบ
นะครับในที่เกิดเหตุมีกลุ่มคน
ขี่รถจักรยานยนต์พ่อค้าแม่ค้าหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์

แม่ค้าขายส้มตำที่อยู่ปากซอยรัฐกระบังสี่สิบหกทับสาม

ตีห้าของเมื่อวานนี้
ขับมาด้วยความเร็วอยู่อยู่ก็เอียงถลาย
เข้าข้างทางที่ปากซอยละกระบัง๔๘
ใกล้กับสัญญาณไฟจราจรแยกสุวรรณภูมิ
แล้วก็ไปชนกับรถเก๋งสีขาว
จังหวะตอนชนล้อรถหลุดออกมา
คล้ายกับภาพที่เขาแชร์กันในโซเชียล
แต่คนขับรถก็ไม่หยุด ยังขับต่อไป
กระทั่งเจ้าของรถที่ถูกชนท้าย
ขับรถตามมาแล้วก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิป
ซึ่งตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยอยู่ในซอยละกระบัง สี่สิบหกทับสาม

คนขับไม่จอดไม่ลงมาทั้งสิ้น
ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้
กลัวถูกรถชนเนื่องจากรถคันนี้ไม่มีทีท่า

กระทั่งรถคันนี้ขับรถออกไปจากซอยทั้งที่แบบสภาพนี่แบบ
รถนี่คือยางเยิงแบบ
มันไม่น่าจะไปต่อได้แล้วอะค่ะ สะเก็ดไฟเนี่ย
เก็ดไฟเกิดไปตามทางของรถเลย

ก็เห็นรถวิ่งมาไม่มีล้อยางแล้ว
มีแต่กระทะเหล็กอะเราก็จะ

เพราะรถมันมันเหยียบแล้วมันไม่เร่งไปแล้วแต่
มันไม่มียางก็วิ่งมามาชนกับคันนี้
แล้วเขานึกว่าเขาจะหยุดแล้วคนก็วิ่งไปดู
เขาก็ไม่หยุดเขาก็ถอยหลังแล้วเขาก็ชนอีก

เขาก็วิ่งตามเขาก็ตกใจต่างคนก็วิ่งหนีกันหมดแล้ว
กลัวเขาชนเพราะว่าเขาไม่ได้หยุดรถ
มาเร็วจ้ะ
ส่วนนี่ฮะบริเวณร้านขายอุปกรณ์อะไหล่รถจักรยานยนต์นะ
เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถูกรถพุ่งเข้าชนเนี่ยวันนี้
มีรอยล้อรถยนต์ที่พุ่งเข้ามาชนในบริเวณหน้าร้าน
มีเศษกระจกกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นเลยนะครับ
เจ้าของร้านชื่อว่านายธนิสรพละ
เล่าว่าช่วงเกิดเหตุประมาณหกโมงเช้าเมื่อวานนี้
ตอนนั้นเพิ่งตื่นฮะกำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้องชั้นสอง
ตอนนั้นคิดว่าเป็นอุบัติเหตุรถบรรทุกชนกัน
หรือไม่ก็รถยนต์คงชนกันนี่แหละนะ กระทั่งลงมาดูอ้าว
ไอ้ที่เราได้ยินเสียงรถชนกันอุบัติเหตุน่ะมันคือหน้าร้านของเรา
รถมันพุ่งชนหน้าร้านเราเลย ขณะนั้นเจอสภาพรถยนต์คันสีเหลือง
พังเสียหายทั้งคันในใจคิดว่าคนขับไม่รอดแน่
คือถ้าไม่ตายก็ต้องสาหัส พอเดินเข้าไปดูใกล้ใกล้
พบว่าคนขับรถหรูคันนั้นบาดเจ็บแค่ศีรษะแตกเล็กน้อยเท่านั้น
คนเจ็บก็คือคนขับเดินลงมาจากรถ แต่สภาพนี่คือแบบเซเลยนะ ค่ะ
เดินไม่ตรงแล้วอะ คือไม่ใช่ว่ามึนหัวว่าหัวแตกนะ
เมามึนเมาค่ะ เมาฮะ เมามาเลยนะครับ ตอนนั้นคุยกับคนเจ็บ
คนเจ็บบอกว่าเขาเป็นชาวมาเลเซีย พูดไทยอะไรไม่ได้นะ
ก็เลย เห็นใจเห็นว่าคงเจ็บ ไม่ได้รับอันตรายอะไร
ก็ถือว่าก็ไม่ถึงตายก็โล่งแล้ว ก็ยังไม่คิดเรื่องจะแจ้งคงแจ้งความเอาเรื่องอะไร
แต่เรื่องการชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยทางประกันภัยของรถยนต์ที่ก่อเหตุ
มาแสดงความรับผิดชอบแล้วบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง
อย่างไรก็ตามได้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานที่สอนอมีนบุรี
แต่คดีจะหนักจะน้อยขนาดไหนก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการจัดการ
ได้ยินเสียง พอได้ยินเสียงมันเหมือนนึกว่ารถพ่วงด้วยซ้ำไป
เสียงที่ดังอะนะเพราะว่ามันดังแรงมาก
เขาก็เดินแบบโซเซมันเหมือนก็เมาแหละพูดง่าย
เพราะว่าเขามายกมือไหว้เขาเดินเข้ามายกมือไหว้ขอโทษเราอะ
พอคุยกันแล้วมันไม่รู้เรื่องพอฟังทีเขาบอกว่าเป็นมาเล
ตรงเนี้ยตรงนี้นี่รถเขาจะแบบเหมือนถอยถอยเข้าซองเลยรถจอด
ถุงลมนิรภัยเขาแบบแตกหมดในรถน่ะ
เขาจะมีหัวแตกอยู่ตรงนี้นิดเดียวเอง
ก็โดนเดินต่อยรถตัวเองปั๊กปั๊กปั๊กอยู่หน้าสงสารอะ
คือต้องบอกว่าคนที่เห็นเหตุการณ์นอกจากนายธนิสรที่เป็นเจ้าของร้านขายอะไหล่รถจักรยานยนต์ที่พังยับเยินนี้แล้ว

ทำความเร็วได้สูงสุดมากกว่า สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ส่วนใหญ่ก็จะเห็นสีดำบ้างสีขาวบ้างหลัก

แล้วรถคันนี้มีราคาขายรวมภาษีนำเข้าแล้วเนี่ย
อยู่ที่คันละแปดล้านเก้าแสนบาท
นี่ยังไม่นับราคาที่เขาไปแต่งโครงแต่งเครื่องอะไรมานะคะ
เจ้าของรถคันก่อเหตุตอนนี้เราได้ชื่อแล้วนะคะ

แล้วคนนี้เนี่ยเขามีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ถูกต้องด้วย
สามารถขับขี่รถในประเทศไทยได้ถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะว่าใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ของเขาเนี่ย

ใช้ได้กับประเทศอาเซียนสิบประเทศ
โดยไม่ต้องทำใบขับขี่สากล

ไม่ใช่ว่ามีใบขับขี่แล้วจะขับยังไงก็ได้

พันธุ์ตำรวจเอกพรเทพสูติปัญญาภูมิกับการสอนอมินบุรีบอกว่า
อยู่ในระหว่างการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานรอผลการตรวจจากทางแพทย์ด้วย
ว่านายไบรอันมีอาการมึนเมาขณะขับขี่ยานพานะจริงหรือไม่

หากตรวจสอบแล้วผลทางนิติวิทยาศาสตร์ออกมาว่ามืนเมาก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
เหตุการณ์ในครั้งนี้มีคนแจ้งความไว้สองสอนอนะครับ
ก็คือสนจรเข้น้อยกับสนมีนบุรี
สอนอจรเข้น้อยก็คือคลิปที่ท่านเห็นที่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้
ที่ว่าถอยหน้าถอยหลังชนเขาตอนกลางคืนตอนตีห้า จนรถลงป่าไปเนี่ยคลิปนี้แหละ
อันนี้คือสอนอจรเข้น้อยมีรถถูกชนสิบกว่าคัน
อีกท้องที่หนึ่งคือสอนอมีนบุรีของพี่เจ้าของร้านขายอุปกรณ์

รถจักรยานยนต์ที่หน้าร้านเขาสอนอมินบุรี
ตรงนี้มีรถพังกับหน้าร้านเสียหาย
ที่คุณพี่บอกว่านึกว่ารถบรรทุกชนกัน
ความจริงมันอยู่หน้าร้านพี่เขาเลยเสียงมันเลยดังมาก
ดัง เนี่ยคลิปนี้

เมาแล้วขับไม่เคยเกิดผลดีเลยนะคุณผู้ชม